ไปที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะคะ ที่เราเกริ่นเอาไว้มีโจรแสบค่ะย่องเข้าบ้านของหลังบ้านหลังนึงเนี่ยนะคะ กลางดึกเลยไปซ่อนตัวอยู่หลังกระบะ
กะว่าเดี๋ยวรอเจ้าของบ้านเขาออกจากบ้านไปกันหมดนะ
จะเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินขโมยของให้หนำใจ
แต่เคราะห์ดีค่ะเคราะห์ดีของเจ้าของบ้านนะคะ
เพราะว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้มันได้กลิ่น
นี่แหละค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์คลิปภาพวงจรปิดนะคะ
เป็นภาพคนร้ายเนี่ยเห็นไหมค่อยย่องเข้ามาในบ้าน
จะมาขโมยของเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
โจรขึ้นบ้านชุมชนโนนทานแปดครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยห่างกันไม่ถึงหนึ่งปีด้วย

สดร้อนเป็นคนเดิมด้วยแจ้งความไปแล้วแต่เงียบกริบ
เป็นเด็กชายค่ะอายุราวสิบสี่ถึงสิบห้าปี
เสียหายไปกว่าหมื่นบาทของเล็กน้อยอื่น
ใครอยู่แถวนี้รบกวนเป็นหูเป็นตาอีกแรงด้วย
ทีมข่าวก็เลยติดต่อแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนโนนทันแปดนะคะ
ที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้
พูดคุยกับนางอนุรักษ์ชัยสอนวัยห้าสิบแปดปีเจ้าของบ้าน

บอกว่าเที่ยงคืนวันพุธที่ผ่านมา
มีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นอายุไม่น่าเกินสิบห้าปี
รั้วเข้ามาในบ้านแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ท้ายรถกระบะ
ตอนนั้นเธอนอนดูทีวีอยู่คนเดียว

ก็เห็นคนร้ายเนี่ยรีบวิ่งลงจากท้ายกระบะ

ได้ยินหมามันเห่าก็กลับว่าจะไปปีนรถดู

ทีนี้ไปไปจับขอบรถมันลุกขึ้นพอดี

ก็กระโดดออกไปแม่ก็ตกใจก็ร้องตาม
แม่ก็มาแน่นก็ร้องตาม
จนมันไปจนสุดซอยนั่นน่ะ
เพิ่งได้เรียกลูกมาเปิดกล้องดู

ก็คิดว่าจะเป็นคนเดิมอะ

ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะนำคลิปภาพวงจรปิดเป็นหลักฐาน
ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นแล้ว
ขอให้ตำรวจเร่งตามตัวคนร้ายให้หน่อยเถอะ
เพราะว่าถ้าเกิดคนร้ายย้อนกลับมาก่อเหตุอีกเนี่ย
คราวนี้อาจจะเกิดอันตรายกับตัวเธอและคนในครอบครัวก็ได้